คุณผู้ชมคะเป็นที่ชัดเจนแล้วค่ะ

ต้องบอกว่าข่าวนี้เราอ่านข่าวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
สำหรับข่าวการเลิกลาหย่าร้างกันของคู่นี้นะคะ

แล้วก็มีซีนสยบข่าวชีวิตคู่พังออกมาอยู่หลายครั้งค่ะ

ในรายการยูทูปของพี่เจนิเฟอร์คิมค่ะ
พี่ทาทานะคะก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ
ทำให้เธอได้มีโอกาสพูดถึงกระแสข่าวครั้งนี้

มีพี่ หมอเนี่ย จริงๆ ค่ะ เรื่องนี้เกิด ขึ้นเมื่อ ช่วงต้นปีค่ะ มีเหตุผลหลายอย่างนะคะที่ต้องคิด ปิดฉากชีวิตคู่ค่ะ แต่ยืนยัน ว่าเป็นการแยกทางด้วยดีและ ขอช่วยกันดูแลลูกชายก็คือน้องเรที่น่ารักนั่นเองคุณผู้ชมทาทาบอกนะคะว่าตั้งแต่มีข่าวเนี่ยเธอเลือกที่จะไม่พูดถึงประเด็นนี้เลยก็เพราะคิดว่าทุกคนน่ถามว่าให้ทาลง รายละเอียดอะ มันคง มันคง ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าคนเรา จะเลิกกันเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนาะมีลูกกันแล้วมันคงไม่ใช่ เรื่องเดียวอืมค่ะาจะทราบดีอยู่แล้วและไม่อยากพูดหรือประกาศเรื่องนี้เพราะหวั่นว่าทุกอย่างจะกระทบไปถึงลูกนั่นเองค่ะซึ่งทาทายืนยันนะคะว่าจากนี้ไปค่ะ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะพอตกลงกับอดีตสามีเรียบร้อยว่าจะช่วยกันดูแลน้องเรเหมือนเดิมอย่างดีที่สุดค่ะก็บันเทิงไทยรัฐนะคะขอส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยนะคะแม้ว่าชีวิตคู่จะจบลงค่ะแต่ความเป็นพ่อแม่ยังอยู่ตลอดไปนะคะ ก็เชื่อแน่ว่าแฟนคลับของพี่ทาคงจะเขาเรียกอะไรปลดล็อกในใจนะคะเพราะ ว่า บางทีก็มีคำถามมาเยอืมใช่ ค่ะ อะนะคะว่าเอ๊ะพี่ทาเวลาไป ไหนมาไหนทำไมไปคนเดียวไม่มีพี่ หมอไปด้วยนะคะ ก็สรุปเขาหย่าร้างกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกก็ยังทำหน้าที่ อืมอืม ค่ะ